จังหวัดกาญจนบุรีค่ะสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ย
สามีเนี่ยเป็นช่างตัดผม แล้วเมื่อวานสักประมาณช่วงเช้าค่อนสายละ ครับ
จู่เปรยกับภรรยาบอกว่าร้านเงียบนะ ไม่มีใครมาตัดผมเลย อืม
ร้านอื่นเขาจะเหมือนกับร้านเราไหม เนี่ยตั้งคำถามแบบนี้นะ อ่า ครับ
แล้วจู่ฝ่ายสามีก็หายไปเลยมารู้อีกทีคือสามีไปกระโดดสะพาน
ลงสู่แม่น้ำแควน้อย จนถึงตอนนี้ที่เราอ่านข่าวเนี่ย โอ้โห
ยังไม่มีรายงานนะคะว่าไปพบสามีแล้ว
คำตัดเพาะเมื่อกี้คือคำตัดเพาะสุดท้ายสินะ ใช่ภรรยาก็เลยคิดว่า
เอ๊ะอาจจะเป็นเพราะว่าสามีนี่เครียดหรือเปล่า คือเปิดร้านตัดผม อืม
แต่ไม่มีคนมาตัดผมคือ รายจ่ายมีทุกวัน
รายรับแทบจะไม่มีเครียดไงฮะเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วกู้ภัยนะคะ
เป็นกู้ภัยทีมชนการต้องนำเรือท้องแบน
แล้วก็เจสกีเนี่ยออกไปค้นหาผู้สูญหายตอนนี้สถานะเป็นผู้สูญหายนะคะ
ผู้สูญหายรายนี้ชื่อว่าคุณยุทธพลอายุห้าสิบสี่ปีแล้ว
คือตามรายงานข่าวบอกว่ากระโดดสะพานเนี่ยตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ยามาฮ่าสปาร์คสีขาวแดงจอดอยู่กลางสะพานข้างฟุตบาท
พบรองเท้าแตะสีดำวางริมราวสะพานแล้วก็มีรอยเท้าเนี่ย
ติดอยู่ที่ราวสะพานญาติยืนยันว่านี่รองเท้าคู่นี้
รถมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่เป็นของคุณยุทธพล อืม
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เจ้าหน้าที่ทำไงบ้าง
ระดมกำลังระดมทีมค้นหาทั้งผิวน้ำริมตลิ่ง
แล้วก็ดำค้นหาด้วยดำค้นหาโดยเฉพาะร่องแม่น้ำแคว
ใต้ต่อหม้อสะพานแต่ทีนี้มันอุปสรรคสำคัญคืออะไร
เห็นคุณเห็นไหมความมืดหนึ่งล่ะสองกระแสน้ำไหลแรงมาก
ช่วงนี้ฝนตกไงในพื้นที่ฝนตกหนักด้วยเพราะฉะนั้นการค้นหาเนี่ย
ยากลำบากมากเลยนะคะภรรยาผู้สูญหายเล่าบอกว่าสามีเนี่ย
เปิดร้านตัดผมแต่ว่าอย่างที่บอกไป สองสาม วันเนี่ยเงียบมาก
ที่ร้านไม่มีลูกค้าเลยอะจู่ฝ่ายสามีเปลยมาบอกว่าร้านอื่น
เขาจะมีคนไหม แล้วจะเงียบเหมือนร้านเราไหมโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
ทีนี้ฝ่ายภรรยาก็เลยพยายามปลอบใจบอกว่าไม่เป็นไรหรอก
อาจจะเงียบเพราะว่าช่วงโควิดด้วย ทีนี้เราก็ถามต่อว่าหลังจากนั้น
ทะเลาะกันหรือเปล่าถามจริง เขามีอาการน้อยเนื้อต่ำใจไหม อืม
ภรรยาบอกไม่มีทะเลาะกันเลยนะ แล้วไม่มีอะไรผิดสังเกตเลยอะ ครับ
กลายเป็นว่าหายไปหลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยมารู้อีกทีคือตอนเย็นแล้วนะคะ
กู้ภัยลงค้นหาทั้งหมดสี่รอบแล้วยังไม่พบนะ
เมื่อคืนที่ผ่านมายุติการค้นหาไปสักประมาณตีหนึ่ง
คราวนี้วันนี้ค่ะเริ่มแล้วแหละช่วงสักประมาณสิบโมงที่ผ่านมาเริ่ม
ภารกิจอีกครั้งก็คือค้นหาคุณยุทธพลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ภาวนาให้คุณยุทธพลไม่เป็นอะไรแล้วก็ปลอดภัยนะคะ